เอาไปดูปฏิบัติการอีกปฏิบัติการหนึ่งนะครับ
บ้านหลังหนึ่งที่ปฐุมธานีครับทุกผู้ชมครับ
งูเห่าฮะงูเห่าอยู่ที่ชักโครก
แล้วนี่โอ้โหเจ้าของบ้านเกือบโดนไปแล้ว
คือไปนั่งปลดทุกข์เนี่ยจนเสร็จสิ้นภารกิจนะ
ระหว่างที่กำลังปลดทุกข์อยู่เนี่ยเจ้าของบ้านเขาเป็นเชฟการบินไทย
ผมก็รู้สึกเหมือนกับว่ามันมีอะไรมาดุล
แตะที่แก้มก้นผม

จนเสร็จเรียบร้อยลุกออกไปแล้วแฟนมาที่ห้องน้ำมาเห็น

นี่ฮะต้องเรียกเจ้าหน้าที่มาช่วยจับให้นะครับ

คงหาไม่ออกอะนะฮะเจอลักษณะแบบนี้เข้าไปนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าวันนี้ครับศูนย์วิทยุเหี่ยวเวหาปฐุมธานีได้รับแจ้ง
จากบ้านหลังหนึ่งบอกว่ามีงูเห่าอยู่ในห้องน้ำอยู่ที่ชะโครก
ก็เลยมาช่วยนะครับบ้านหลังนี้อยู่ในซอยเคหะฟื้นนคร
ตำบลคลองสองนะครับที่คลองหลวงปฐุมธานี
ก็มาช่วยกันจับไปได้นะครับงูเห่าตัวนี้นะฮะ
ห้องที่เกิดเหตุนี่เป็นบ้านอยู่ที่ห้องน้ำชั้นล่างนะครับ
เจ้าของบ้านเนี่ยเป็นเชฟการบินไทยนะครับชื่อนายพยับบัวรุ่งอายุห้าสิบเอ็ดปี
บอกว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยคือห้องน้ำที่ผมใช้เนี่ยตรงจุดเนี้ย
ปกติมันอยู่ชั้นล่างของบ้านไม่ค่อยได้เปิดใช้งานตรงนี้นะฮะ
ทีนี้วันนี้กำลังทำเค้กอยู่มีออเดอร์เอาไปส่งลูกค้า
อยู่ดีปวดท้องอยากเข้าห้องน้ำอยากจะถ่ายทุกข์นะครับ
ก็เลยมาใช้ห้องน้ำตรงนี้ดีกว่าปกติไม่ค่อยได้ใช้นะฮะ
ก็กำลังนั่งนั่งอยู่ฮะที่คุณพยับบอกนะครับกำลังนั่งปลดทุกข์อยู่เนี่ย
ตอนนั้นรู้สึกเหมือนมีอะไรมาเขียมาดุลที่แก้มก้นของตัวเองด้วยนะฮะ
ก็รู้สึกแบบเอ๊ะอะไรก็ไม่รู้อะนะเอาเป็นว่าเสร็จกิจดีกว่า
เอาให้เสร็จเร็วหน่อย พอเสร็จเรียบร้อย
ลงชะโงกลงไปดูก็ไม่เห็นอะไรนะครับก็กดชะโครกนะครับ
หลังจากนั้นแฟนเดินเข้ามาที่ห้องน้ำโอ้โหแฟนตกใจเจองูเห่าโผล่หัวออกมาครับ
รีบปิดฝาชะโครกแล้วก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยจับงู

ก็มานั่งสักพักหนึ่ง มันเหมือนมีอะไรมาเขี่ยอีก้นน่ะแต่ก็

ผมก็รีบลุกลุกดูก็ไม่มีอะไร ครับ
ก็กดน้ำชักโครกแต่กดไม่ลงก็เอะใจปกติห้องน้ำที่บ้านนะ
กดแล้วลงตลอดจะไม่จะไม่เคยตันแบบอืดอืดอย่างเงี้ย ครับ

แฟนมาแฟนก็รีบจะเข้าห้องน้ำปวดปวดเบาเขาก็เลยมาเปิดโอ้โหเท่านั้นแหละครับครับ ครับ
โผล่หัวออกมาเขาร้องวิ่งร้องไปข้างนอกผมก็วิ่งวิ่ง
งูเห่าตัวนี้จับอยู่ยี่สิบนาทีได้นะครับยาวประมาณเมตรครึ่ง
คือเจ้าหน้าที่บอกว่าที่มันแตะแตะแตะดุลเนี่ย
ไม่ใช่ว่ามันมาสะกิดหรือมันใจดีหรอกคุณรัชพร แต่พวกงูที่มันจะฉกอะไรพวกนี้ได้เนี่ย ค่ะ
มันต้องมีระยะในการที่จะฉกของมัน มันมันคงจะแค่โผล่หัวขึ้นมาแล้วมันไม่พอระยะในการที่จะฉกอะ
ระยะเพราะว่าส่วนใหญ่เวลาเราอ่านข่าวคนที่โดนฉกคือลุกขึ้นมาแล้วนะคะ
ไม่ใช่นั่งอยู่ ก็เลยมาแตะอะไรอย่างเนี้ยนะเจ้าหน้าที่ก็จับไปปล่อยคืนสู่ป่าธรรมชาติ
ทุกครั้งเข้าห้องน้ำต้องเช็คจริงๆนะ หลังๆอ่าน อ่าน ข่าวพวกนี้เยอะอะ หลังๆอ่านข่าวพวกนี้ เยอะดิฉันเวลาจะเข้าห้องน้ำต้องมองจริงๆค่ะ กลัวเหมือนกันนะอ่าก็ไม่รู้ว่า บ้าน หลังบ้านคุณพยับ มีป่า ธรรมชาติหรือเปล่า ครับ อืม